คุณผู้ชมคะงมเข็มในมหาสมุทรยากฉันใด
งมไอโฟนในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยากฉันนั้นค่ะนี่ผู้หญิงคนนี้ไปกินข้าวมือถือมันร่วงตกลงไปที่พื้น
ถอดใจแล้วแม่น้ำเจ้าพญาโอ้ยใครจะหาเจอ
เอาอุปกรณ์มาไม่ใช่พี่เขายืนอยู่เฉยนะเห็นภาพจะหาว่าอ้าวทำไมไม่เห็นรีบกระโดดลงไปช่วย
เจ้าของเนี่ยคือคุณคณิตถายุภากิ่งนะคะก็มานั่งกินข้าวกับเพื่อนอีกสองคน
เธอทำทำอะไรไม่ถูกเลยถึงตอนนั้นคือตกใจมาก
นี่อยู่ที่ร้านทุมป้าอ้วนใกล้กับสะพานภูมิพล

นึกว่าร่วงจากกระเป๋าแล้วกระเป๋ามันก็มีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันนะ
อ่าแต่อันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็งมงมค้นหาอยู่
คุณผู้ชมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะ

นี่จังหวะนี้ที่เจ้าหน้าที่เขางมลงไป
แล้วดูสิจะเจอไหมน่าจะเจอไหมนะสุดท้ายนี่
เอาขึ้นมาได้เห็นไหมไฟยังติดอยู่เลย

ใช่งั้นต้องถามคุณคณิตถาหน่อยไหมคะ

คุณคณิตถาสั่งอาหารแล้วมันยังไงต่อนะคะ สั่งอาหารเสร็จแล้วพออาหารมาค่ะเขาวางโทรศัพท์ไว้ตรงใกล้ๆหัวมุมนะคะ ตรงโต๊ะใช่ไหมบนโต๊ะอ่า แล้วไม่รู้ว่าจังหวะยังไงก็จำไม่ได้ค่ะมันก็หล่นที่พื้นแล้วก็ลงไปต่อหน้าเลย อ๋อหล่นหล่นไปที่พื้นก่อนแล้ว

โทรศัพท์ตกจากโต๊ะหล่นลงพื้นแล้วก็กระเด็นลงน้ำ

ร้านเนี่ยนะคะร้านป้าทุมป้าอ้วนเนี่ยเขาก็โทรแจ้งกู้ภัย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลางมหาไม่นานค่ะ
ซึ่งขอบคุณนะคุณคณิตถาเนี่ยขอบคุณเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทางน้ำ
ของร่วมกับตันยูที่หามือถือคืนมาได้

คือเขาเรียกว่าอะไรรูปภาพคลิปวิดีโอหรือข้อมูลต่างที่เซฟเอาไว้
อันนี้สำคัญกับเธอมากเลยนะคะ
นี่ยังโทรเข้าได้อยู่นะ เออค่ะ ใช่ใช่